สมุทรปราการนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาปืนไปให้เจ้าของร้านขายเครื่องเสียง
เขาบอกเขาจะติดต่อซื้อขายปืนกัน สุดท้ายปืนมันลั่น ค่ะ
โดนเจ้าของร้านขายเครื่องเสียงเนี่ยเสียชีวิตคาร้านเลยนะฮะ

หลังได้รับแจ้งเหตุไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับทุกผู้ชมครับ
ชื่อผู้ตายเนี่ยคือนายสลาวุฒิสงวนชัยโรธอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นเจ้าของร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
เสียชีวิตอยู่หลังร้านของตัวเองนะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่เหนือท้ายทอยท้ายหนึ่งนัด

ปืนไทยประดิษฐ์แบบแมกกาซีนขนาดจุดสามแปดศูนย์วางอยู่ที่โต๊ะ

พร้อมกับกระสุนปืนอีกห้านัด

แล้วก็สอบถามญาติของผู้ตายที่เขารู้ข่าวเขานี่
เขาก็มาดูนี่เขาเป็นลมกันเลยนะฮะ
แบบโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาถึงเขาเห็นศพเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยไล่จนเจอว่าผู้ก่อเหตุคือ
นายนิกรแก้วมหาดไทยอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจไล่ติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับท่านผู้ชมครับ

รู้จักกับผู้ตายก็คือนายสลาวุฒินะ
แล้วผู้ตายเนี่ยนัดหมายกับเขา
จะขอดูปืนกระบอกที่อยู่ที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละ

นิกรบอกว่าผมก็ มาหาเขาที่ร้านมาตั้งแต่เช้านะ
เพื่อมาดูปืนพอมาถึงก็เอาปืน
เอาปืนมาแล้วก็เอามาสไลด์ขึ้นลำกล้องเพื่อเช็ดปืน

นิ้วเนี่ยที่อยู่ในโก่งไกลปืนเนี่ย
มันไปโดนก็เลยปืนลั่นเข้าศีรษะของผู้ตาย
ตอนกำลังนั่งซ่อมแบตเตอรี่รถยนต์อยู่
หลังเกิดเหตุก็เลยพยายามเรียกรถแท็กซี่
เพื่อจะไปส่งที่อื่นเพื่อจะหลบหนี

สุดท้ายตำรวจเนี่ยตามมาทันแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
แล้ว ครับ กี่กระบอก สิบกว่าปีที่แล้วบอกนึงครับ อ่าเราซื้อมาไว้ เอาไว้ใช้หรือเอาไปขายต่อ

พันตรวจเอกวิโรธตัดโสภูมิกับการสพบังพลีบอกว่า
ผู้ต้องหากับผู้ตายเคยติดต่อซื้อขายปืนกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ

รอบนี้เนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายติดต่อ ให้มาดูปืน
เพื่อนำส่งปืนให้กับลูกค้าอีกทอดนึง
ก็เลยมาดูปืนที่ร้านของผู้ตายนะครับ
แล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเบื้องต้น
ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อในคำให้การนะครับ
เดี๋ยวรอผลตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
และผลชนสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
พอเขาอ้างว่าเขาไม่รู้ว่าปืนที่ให้เข้ามาดูเนี่ย
ใส่กระสุนเอาไว้ จังหวะมาดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ค่ะ
กระสุนลั่นไปโดนเจ้าของร้านที่นั่งซ่อมแบตเตอรี่อะไรพวกนี้อยู่พอดี
เดี๋ยวรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับ ใช่ค่ะ